หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ไหมฮะ

ว่าเรื่องของอะไรขึ้นพาดหัวใหญ่
เรื่องคลิปเสียงล้มโต๊ะล้มกระดาน
คลิปเสียงล้มกระดานคว่ำการสัญหากศธช.
อ้าวกลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วนะฮะวันนี้หน้าหนึ่งครับ
พรเพชรเต้นสอบคลิปเสียงต้นเหตุคว่ำกศธช.
สนชยันไม่มีใครมาจูงจมูกได้
สุรชัยฟุ้งไม่ได้ถูกครอบงำ
อู๊ดยืนยันไม่ใช่เจ้าของเสียง

เมื่อวานก็นี่แหละครับมีผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปถามท่านนายยกรัฐมนตรีด้วยเหมือนกัน

ท่านนายกสั่งการลงไปหรือเปล่า

และก็พฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล
ผู้สมัครรับเลือกเป็นกรรมการกศธช.
ท่านที่มีรายชื่อเข้าไปสนชก็ต้องดูซิคุณสมบัติตรงหรือเปล่าดีหรือเปล่า
หรือว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร
เพื่อจะคัดให้ได้เจ็ดถูกต้องไหมฮะจากสิบสี่
แต่ทีนี้ในสิบสี่สนชเขาคว่ำกระดานหมดเลย
เพราะบอกว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติคุณสมบัติไม่เหมาะสมถึงแปดคน

เกินครึ่งพอเกินครึ่งแบบนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องคว่ำหมด
เพราะเกินครึ่งคือเกินเจ็ดถูกต้องไหม
แล้วถ้าเลือกจะเลือกเจ็ดเข้ามาก็เลือกไม่ได้อีก
ทีนี้คว่ำหมดแต่ทีนี้มันมีคลิปเสียง
จากรายงานของผู้สิทธิ์ข่าวนะเมื่อสองวันก่อน
มีคลิปเสียงเขาบอกเป็นที่ประชุมจากกรรมาธิการสามัญ
ที่เขาพิจารณาและเป็นคลิปเสียงเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า เมษายน
เป็นคลิปที่มีประโยคหนึ่งบอกว่าได้รับการประสานงานมา
จากนายยกรัฐมนตรี บอกว่าไม่แฮปปี้กับบัญชีรายชื่อบุคคล
สมควรได้รับการสัญหา
คุณอยากฟังคลิปเสียงส่วนหนึ่งไหม?
มันหลุดออกมาเราก็ต้องเปิดสินะ
เปิดบางส่วนก็พอเนอะไม่ต้องถึงเกือบแปดนาที ตั้งแต่ต้นคลิปเลยประโยคเด็ดอยู่ต้นคลิป
เอาแค่ต้นคลิปก็พอฟังกันหน่อยฮะ ตั้งแต่ประชุมกันครั้งสุดท้ายแล้วก็ ไม่มีการประชุมมาจนกระทั่ง
รับการประสานในวันหยุดนี้ ว่า ท่านนายก ท่านไม่แฮปปี้
กับผู้ที่ถูกสรรหามาทั้งหมดทั้ง
สี่คน ท่านก็ต้องการที่จะใช้อำนาจที่ท่านมีอยู่เนี่ย
ยกเลิกพวกนี้ทั้งหมด ตพงศ์
นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่แค่ต้นคลิปนะ
ท่านต้องการใช้อะไรนะอำนาจในการยกเลิกทั้งหมด
เสียงของใครจ๊ะเขาก็สืบหากันอยู่นะครับ
แต่ว่าในรายงานข่าวก็ระบุออกมาแล้วนะ

เนื้อหาการพูดคุยกันเกิดขึ้นในห้องประชุมแห่งหนึ่ง
ของสมาชิกสนชมีผู้ร่วมประชุมหลายคน
มีการแสดงความเห็นกันว่าจะให้ความเห็นชอบ
ผู้ได้รับการสัญหาหรือไม่
พร้อมกับอ้างว่านายยกรัฐมนตรีไม่แฮปปี้

ยกเลิกการสัญหาทั้งหมดนะครับ
ผู้สื่อข่าวนำเรื่องนี้ไปถาม
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ตอนถามเราก็เออท่าน

คือท่านประชุมเสร็จแล้วกำลังจะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไง
แล้วก็ไปถามท่านก็สายหัวนะ
สายหัวก่อนแล้วก็บอกว่าไม่รู้

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่านายกต้องชี้แจงหรือเปล่า
กรณีนี้พลเอกประยุทธ์ตอบแค่ว่า
ไม่ต้องชี้แจง แล้วก็ เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปในทันที

พลเอกประยุทธ์ว่าแบบนี้ตอบสั้นแค่นี้
ด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีไม่เคยมีคำสั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้
และเมื่อสอบถามไปยังสมาชิกสนชก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นซึ่งเข้าใจว่ามติสนชที่เกิดขึ้นเป็นดุลพินิจของแต่ละคน
ล้วนแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอีกสองท่านที่สำคัญ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะฮะถามว่าเอ๊ะมีใครไปสั่งการสนชหรือเปล่า ค่ะ อืม
ผลเอกประวิทย์ตอบมาแบบนี้ไม่มีใครไปสั่งได้สนชตั้งกว่าสองร้อยคน
กังวลกันไปเองแล้วมาโยนให้คนอื่น
ส่วนการสัญหาใหม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับตามรัฐธรรมนูล
ถ้าไปไม่ได้ต้องดูว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ตนจำไม่ได้มันเยอะเหลือเกินถึงระเบียบต่างเหล่านี้
ส่วนรองนายยกวิศนุเครืองามก็ได้รับคำถามจากสื่อมวลชนถึงกรณีนี้เหมือนกัน
ท่านบอกว่าไม่ทราบไม่มีใครบอกอะไร
ถ้ารู้ข่าวก็คือรู้จากการอ่านหนังสือพิมพ์เท่านั้นแหละ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสนชมีมติคว่ำคงเป็นการประชุมลับอะไรกันไป
แต่นะฮะที่บอกว่านายกไม่ปลื้มรายชื่อผู้เข้ารับการสัญหานั้น
รองนายกวิศนุก็บอกก็ไม่ทราบเหมือนกัน
และการที่สนชไม่เลือกกศชไม่มีผลอะไรผูกพันกับรัฐบาลอยู่แล้ว
กศธชชุดเก่าก็ยังทำงานต่อไปได้
ขณะนี้ยังไม่มีใครพูดถึงการนำมาตรา สี่สิบสี่ มาใช้แก้ปัญหา
ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นอำนาจที่ส่งสัญญาณผู้มีอำนาจส่งสัญญาณหรือไม่
รองนายยกรัฐมนตรีตอบว่าไม่รู้ว่าใช่จริงหรือไม่
หมายถึงคลิปใช่จริงหรือไม่หรือเป็นการอ้างกันเองแค่นั้นเอง
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วต่อจากนี้จะยังไงต่อคะท่าน

นายวิษณุก็บอกว่าก็ต้องหากสทชใหม่ผู้ที่เคยถูกเสนอชื่อก็ยังสมัครใหม่ได้
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่าขอให้ฟังหูไว้หูตรวจสอบให้ละเอียด
ขนาดตนผมเองเนี่ยนะยังเคยถูกนำไปแอบอ้างทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องนี้เราก็ต้องไปถามนี่ครับประธานสนชก็คืออาจารย์พรเพชรวิชิตชนลชัย
อาจารย์พรเพชรกล่าวถึงกรณีโซเชียลมีเดียเผยแพร่คลิปเสียงเนื้อหา
ที่อ้างว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีไม่พอใจ แปด ใน สิบสี่ คนนี้นะครับ
โดยที่นายพรเพชรบอกแบบนี้
ข้อมูลการประชุมเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนถูกนำมาเผยแพร่เรื่องนี้ต้องถูกตรวจสอบ
เนื่องจากมีการพูดพาดพิงกรรมการสัญหาและประธานศาลดีกาถือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อน
จึงต้องดำเนินการตรวจสอบคลิปดังกล่าวอย่างรอบครอบ
เมื่อถามว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่คลิปดังกล่าวหรือไม่
อาจารย์พรเพชรบอกว่าเป็นข้อมูลไม่จริงถือว่ามีความผิดแต่จะมีโทษอย่างไรนั้นยังไม่ทราบ
ส่วนขั้นตอนการสัญหากศธช สนชจะส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการสัญหารับทราบ
ส่วนเหตุผลที่สนชไม่เห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการกศธชทั้ง แปด คนนั้น
ขอให้กลับไปย้อนดูเหตุผลของสนชแต่ละคนให้ดูรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ
แล้วก็ประธานสนชบอกว่าก็ได้สั่งการแล้วก็ให้รายละเอียดชัดเจนไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสัญหากสทช.
แล้วถามว่าคลิปเนี่ยท่านได้ฟังหมดไหมเกือบแปดนาที ประธานสนชบอกอืมฟังแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนทางด้านของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยบรองประธานสนช ยืนยันว่าสนชทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อให้ได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานให้กับประเทศชาติ
ซึ่งการลงมติที่เกิดขึ้นถือเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นธรรมและถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะส่วนตัวได้ดูข้อมูลของผู้เข้ารับการสัญหาทั้ง สิบสี่ คน ก็พบว่าดูแล้วมีปัญหาทุกคน
ตอนนี้สนชก็ออกมายืนยันกันนะบอกว่าเป็นอิสระไม่มีใครที่จะสามารถมาจูงจมูกกันได้
เรื่องใหญ่แบบนี้กลายเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งแล้วเราก็ต้องนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแหละ
บางท่านบอกว่าโอ้การเมืองก็ไม่อยากฟัง สรรหากสทชก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเราโดยตรง ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นข่าวใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าคนที่เผยแพร่คลิปออกมามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ
สุรชัยบอกเสียดายเปิดเผยข้อมูลลับไม่ได้
เสียดายก็เป็นข้อมูลที่ประชุมรับอยู่
ใช่ครับเพราะจริงเขาบอกว่าข้อมูลที่ประชุมลับก็มีเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติต่าง
ว่าไม่ผ่านไม่เหมาะสมอย่างไรแต่ที่ประชุมเห็นชอบไปด้วยคะแนนเสียงค่อนข้างมากนะ
ที่จะคว่ำกระดานนะครับ